เรื่องนี้ก็เล้าใจแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เพราะว่าคุณยายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง

เห็นงูเนี่ยอยู่บนหลังคา

เรียกพี่รัฐากู้ภัยมาช่วยจับหน่อยจ้า อีกแล้วที่อ่าง

พี่รัฐาเนี่ยออกไทยรัฐทีวีทุกวัน

กำลังจะหย่อนก้นลงเก้าอี้โทรอีกค่ะ
วันนั่นแหละต้องเล่าค่ะเพราะมันเป็นเรื่องที่คุณยายเนี่ยแม้แทบจะยืนไม่อยู่เลยนะ
ยายบอกโอ๊ยพี่ระทาและทีมงานมาช่วยจับงูหน่อย
บ้านยายเนี่ยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ หก ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง
ก็คิดว่ามันน่าจะมากินนกพิราบที่ทำรังอยู่บนซอกหลังคาแหละ
พอกินอิ่มแล้วติดพุง ไปไหนไม่ได้ ติด
งานนี้พี่รัฐาก็มาพร้อมกับทีมงานแล้วค่ะเอาบันไดมาด้วย
เป็นบันไดไม้ไผ่นะคะให้พี่รัฐาเนี่ยปีนขึ้นไป
แล้วมันสูงด้วยนะคุณ ปีนขึ้นไปเนี่ยนะ
ความสูงเนี่ยแปดเมตรนะคะ สูงมาก
แต่ว่าพี่รัฐาก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรอะค่อยปีนไปนะคะ
ค่อยปีนขึ้นไปพี่กูภัยข้างล่างก็ค่อยช่วยประคองอะนะคะ
ให้มันแข็งแรงมั่นคงพี่เขาค่อยขึ้นไปคุณผู้ชม
สุดท้ายยังไงรู้ไหมคะมือเปล่านี่แหละคว้าเอาคองูจับเอาหัวงู
แล้วก็ค่อยประคองและดึงสาวตัวมันออกมาอย่างง่ายได้

เหมือนไปแบบแนบเนียนนิ่งเนอะ
นุ่มนวลธนุถนอมงูคุณดูเอากลัวมันเจ็บ โอ้ยตาย
เป็นผ้าพันคอเลยค่ะตอนนี้ โอ้ใช่ใช่ใช่ใช่
แต่มันตัวยาวมากเหมือนกันนะแล้วก็ค่อยลงมาค่ะ
แล้วพันอยู่ตรงคอตรงแขน โอ้พี่เขาต้องใช้ความชำนาญและทักษะมาก
ก็ต้องชื่นชมแหละถึงมีพี่พี่รัฐามาเป็นข่าวอยู่บ่อยเนี่ยนะคะ
แต่ถามว่าจับมาแล้วยังไงต่อถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
มันไปหากินในที่ของมันต่อไปมาบ้านยายแบบนี้ยายก็ตกใจอะ
ยายนี่ขาสั่นพับเลยโอ้เป็นผมก็ขาสั่น
แล้วคุณพี่คุณดูดิโอ้โหแบบ คือตัวยาวมาก
ต้องชื่นชมคุณพี่ปรบมือให้หน่อยละกันนะมาออกกันบ่อยแต่ว่าคุณพี่เขาช่วยเหลือชาวบ้านจริง
จริงนะเป็นเรื่องที่เราต้องพึ่งพี่เขานะคะ